คุณผู้ชมมาดูความคืบหน้านะคะผอเฉานะคะ
กับกรณีน้องนักเรียนหญิงชั้นมสองโรงเรียนที่นครราชศรีมานะคะ
ตัวผอเข้ารับทราบข้อกล่าวหาไปแล้วเมื่อวานนี้แล้วก็ประกันตัวออกไปสองแสน
ทีนี้วันนี้อีกหนึ่งคนที่ตกเป็นผู้ต้องหาก็คือ
นักเรียนชายชั้นม๓ที่เคยเป็นแฟนเก่ากับน้องนักเรียนหญิงชั้นม๒
ก็ถูกสองข้อหานะคะพระผู้ยาวกระทำชำราวเด็กหญิงอายุไม่เกินสิบห้าปี
ผู้ปกครองก็พาเข้าไปพบพนักงานสอบสวนสพบัวใหญ่นครราชศรีมา
ก็ไปตามหมายเรียกแล้วค่ะไปรับทราบข้อกล่าวหา
ตำรวจก็ส่งตัวเด็กชายคนนี้ไปที่สำนักงานอายการจังหวัดบัวใหญ่
เพื่อให้อายการเจ้าหน้าที่สหวิชาชีพพนักงานสอบสวนร่วมสอบปากคำนะคะ
เจ้าหน้าที่สหวิชาชีพสอบปากคำนานกว่าสองชั่วโมง
ช่วงบ่ายก็นำตัวเด็กชายไปสารเยาวชนและครอบครัวจังหวัดนครราชศรีมาเพื่อขอฝากขัง
ผู้ปกครองก็ใช้ตำแหน่งข้าราชการประกันตัวออกไป
สารอนุญาตให้ประกันตัวไปนะคะก็ปล่อยตัวกลับบ้านไปได้
ก็นัดมารายงานตัวที่สารเยาวชนและครอบครัวจังหวัดนครราชศรีมาอีกครั้ง
เดือนหน้านะคะเดือนมีนาคมค่ะ

ก็ความคืบหน้าของเรื่องนี้นะ เราก็รายงานให้ท่านทราบเอาไว้ก่อน ใช่ค่ะ